ผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเจอชายเมาคนหนึ่ง
พยายามจะฉุดเธอไปกระทำไม่ดีไม่ร้าย
เธอก็พยายามต่อสู้ขัดขืนสะบัด

แล้วก็วิ่งไปให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัย

กู้ภัยขับรถไล่ล่าผู้ชายเมาคนนี้
จับได้หรือไม่ได้ไปดูพร้อมกันครับ

ตอนนี้กู้ภัยกำลังคั่ว รถผู้ก่อเหตุปล้นนะครับ

เฮ้ย จอด จอด รถด้วยครับจอดรถด้วย ไปต่อไม่ได้นะจอดรถครับ จอด จอดรถ

จอดจอด
ยังนะยังนะยังไม่จอดนะ

ยางแตกก็ยังบดตำรวจก็มา

เพื่อไปดักเอาไว้นะฮะเมื่อคืนครับนะครับ
เที่ยงคืนที่ผ่านมาครับตำรวจสพฉลองกรุงรับแจ้งจากกู้ภัยอีกทีนึง
ว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือค่ะ
หนูหน่อยมีผู้ชายคนหนึ่งจะฉุดหนูเข้าเมาสุรา
เขาพยายามจะฉุดหนูขึ้นรถกระบะคันนี้
เธอก็วิ่งหนีสู้สุดชีวิตเอาตัวรอดนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยฉลองกรุงสามสิบเก้าแถวแถวอ่า
แขวงลำประทิวราชกระบังกรุงเทพนะฮะตำรวจสามโรงพักเลยครับนะฮะ
กู้ภัยก็โทรหาตำรวจตำรวจก็มาทั้งสนฉลองกรุง
สนลำผักชีสนสุวินทวงแล้วก็รถกู้ภัยเบ็ดเสร็จแล้ว
รวมเป็นสิบคันช่วยกันสกัดจับไล่ล่าผู้ชายคนนี้นะฮะ
ขับหนีหนีหนีระหว่างการหนีเขาก็ไปชนรถของชาวบ้าน
จนรถเขายางแตกนะฮะยางแตกก็ยังบดบดไปต่อลัดล้อไปตามตอกซอกซอย
นะฮะกู้ภัยก็พยายามอะเดี๋ยวมันก็จอดเดี๋ยวมันก็จอด
เพราะว่ายางแตกจะไปยังไงได้นะครับสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
พุ่งลงพงหญ้าข้างทางในซอยวัดลำต้อยติ่ง
จากนั้นคนขับเปิดประตูออกมาถามว่าไปต่อไหมไปต่อ
เขาวิ่งหนีต่ออะไปดูจังหวะนี้เลยครับ นี่เจอแล้วนะครับ
อยู่ในป่าครับไม่ได้หนีไปไหนไกลครับ
อะไรอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ให้เจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือก่อนปล่อยปล่อยปล่อย ตอนนี้
ปล่อย ในพุ่มไม้
แล้วหนีทำไมทำไมไม่จอดอะตั้งแต่ทีแรกมันไม่จอด คิดถึงเมีย
ขึ้นมาเลยไง เฮ้ยลุกขึ้นมาดิ

คิดถึงเมียขึ้นมาเลยหรือไงเจ้าหน้าที่ถาม

ร้ายคือสู้ชีวิตมากพี่ก๊อฟขับรถหนีวิ่งหนีต่อด้วย

บาดเจ็บโดยที่บอกเจ็บหลายนี่คือไหล่หลุดนะ

ไหล่ก็หลุดบาดเจ็บแล้วโอ้โหตอนไปกินเหล้า

ก็บ่นคิดถึงเมียอยากเจอเมียว่างั้นนะฮะ
สงบลงก็ถามถ่ายเขาก็ไปดื่มมาจนเมานั่นแหละสุดท้ายแล้วเมาแล้วก็มันคงมีแบบความหน้ามืดขึ้นมาเนอะ

ผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นรถมาแต่ผู้หญิงเขาขัดขืน

ผู้หญิงเขาก็ล้มลุกคุกคานเป็นแผลตลอดตามร่างกาย

ผู้ภัยก็เลยประสานตำรวจช่วยกันไล่ล่าตน

ก่อนเอาตัวนายสันติไปดำเนินการ
ก็ต้องส่งเข้าไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อน

เดี๋ยวรอทางด้านของผู้เสียหาย

แล้วก็ไปสอบประคำเพิ่มเติมว่าไอ้พฤติกรรมพฤติการที่ว่าเนี่ย
เพราะว่าหลักฐานการฉุดไม่มีคงต้องสอบปากคำว่า
ลักษณะการก่อเหตุเป็นอย่างไรมีพยงพยานรู้เห็นหรือไม่อย่างไร
แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งข้อเก่าหากับผู้ก่อเหตุต่อไปนะ
ก็ต้องดำเนินการเรื่องของข้อหาขับรถชนกันด้วยนะครับ
ทีนี้เนี่ยตอนนี้ก็ต้องรออย่างที่ผมบอกว่าต้องรอสอบปากคำว่า
จะเข้าข่ายเรื่องของการกระทำอาณาจารย์หรือไม่ ค่ะ
ว่าชัดเจนมากน้อยขนาดไหนนะครับ